ส่วนที่จันทบุรีนะครับใครจะไปคิดครับว่า
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากเรื่องของการตัดต้นกล้วย
เพื่อจะเอาเครือกล้วยเครือกล้วยเนี่ยเป็นกล้วยน้ำว้านะ
เครือนี้ มีกล้วยถึงสามสิบหวีเป็นกล้วยน้ำว้ายักษ์ที่ใหญ่มาก
สูงถึงเจ็ดเมตรคุณลุงสองคนช่วยกันนะคนหนึ่งก็ตัด
อีกคนนึงก็คอยรอรับปรากฏว่าพลาดท่าฮะ
โอ้โหทับคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะช่วงที่เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
เห็นไหมกล้วยน้ำว้าต้นนี้ใหญ่มาก

ค่ะ โอ้โหนี่ครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมกับทีมแพทย์เนี่ยได้รับแจ้งเหตุต้องรีบเดินทางมานะครับ
หลังจากที่มีคนแจ้งว่ามีคนบาดเจ็บสาหัสถูกต้นกล้วยขนาดใหญ่นะล้มทับแล้วขยับตัวไม่ได้เลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้ที่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะ
เห็นไหมฮะต้นกล้วยเนี่ยอย่าไปคิดว่าเบานะฮะ อมน้ำไว้เยอะด้วย นี่นะแล้วดูเห็นไหมเครือกล้วยอะ สามสิบหวีอะนะต้นก็เบลอเลยนะครับ โอ้โห
ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณข้างกำแพงบ้านนะครับผู้ที่ถูกทับจนบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
คือในเบียนทองอุ้มอายุห้าสิบสองปีนะครับก็นอนหงายอยู่ใต้ต้นกล้วย
ต้นกล้วยต้นนี้มีขนาดลำต้นเกือบหนึ่งคนโอบนะฮะความสูงประมาณเจ็ดเมตร นี่ครับ
ส่วนยอดเนี่ยมีเครือกล้วยขนาดมหบานะฮะเฉพาะเครือเนี่ยยาวเมตรห้าสิบเซนติเมตร
แล้วก็มี กล้วยที่เป็นหวีที่อยู่ที่เครือเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบหวี
เครือเนี่ยชั่งน้ำหนักแล้วแปดสิบกิโลกรัมกล้วยน้ำวาต้นนี้นะครับ
ส่วนในเบียนเนี่ยบาดเจ็บกระดูกต้นคอแล้วก็หัวไหล่เคลื่อนนะครับ
จุกแน่นหน้าอกขยับตัวไม่ได้นะครับก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลพาขึ้นเปรย์ไปนะฮะ
เจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนะครับคือนายสิทธิพลมงคลโชคภัยศาลอายุหกสิบแปดปี
บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็คือต้องการตัดกล้วยน้ำว้าที่ปลูกเอาไว้ข้างกำแพงบ้าน
เพราะว่ามันตกเครือแล้วใกล้สุกแล้วนะฮะก็วานให้ในเบียนเนี่ย
ที่เป็นเพื่อนบ้านที่สนิทกันมาช่วยหน่อยโดยเจ้าของบ้านนายสิทธิพลเขาเป็นคนใช้มีด
ตัดที่กลางต้นกล้วยส่วนในเบียนเขาจะไปยืนรออยู่
คอยรับต้นกล้วยที่มันจะหักลงมาพร้อมกับเครือ แต่คำนวณทิศคำนวณน้ำหนัก ผิดพลาดไปหน่อย
โอ้โหปรากฏว่าตอนที่มันล้มลงมาเนี่ยทั้งต้นกล้วยกับเครือกล้วยที่มีสามสิบกว่าหวีเนี่ย
มันลงมาอย่างรวดเร็วอะเอาไม่อยู่อะกระแทกใส่โครมล้มไปเลยฮะ ค่ะ
อยู่ฝั่งนี้ แกก็หลบหลบไม่ทันแล้วก็ลงพอดีลงที่ด้านหลังเลย ไม่ใช่ตัดกล้วยด้วยกันครับ อ๋อคือเราตัดกล้วยด้วยกัน อืมแต่ว่าเหียกำลังตัดแล้วเขามาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อยู่อีกฝั่งนึง
ก็จะรับไงรับกอกล้วยไง อ๋อกล้วยมันเครือใหญ่ด้วย กล้วยเครือใหญ่เลยมันก็หลบไม่ทันแล้วก็พอดีโดนหลัง
ตอนนี้ในเบียนอาการปลอดภัยแล้วนะฮะแต่ต้นกล้วยนี่จะเอากล้วยลงอย่าไปล้อเล่น
จริง ผมได้จากงานเกษตรแฟร์มาต้นนะน้ำว้าปากช่อง แบกไหวไหมคะ
ตอนเอามาเนี่ยต้นแค่นี้เป็นหน่อคุณเขมสอนปลูกไปปลูกมาแปดเดือนสูงไปเกือบสามเมตร
ใช่ โอ้โหไม่ไหวหรอก แรงนี้ไม่ค่อยมีอยู่ ต้องไปไหว้วานเขาช่วยเอาลงกันอะ ไม่ไหวฮะ